ป้าป้าหวงเหรอป้าหวงเหรอก็เห็นลูกเต็มต้นแบบนี้
โมโหป้าเอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะตีหัวป้าก่อน

นี่คือป้าแต่ขอโทษป้าสู้
ป้านี่เอามีดไล่ฟันในคนนั้นน่ะไอ้ที่
กระเจิงเลยโอ้โหเนี่ยครับ
ใจเด็ดมากนางสมเพชร ยศรุ่งเรืองอายุหกสิบสามปี
คุณป้าเป็นเจ้าของสวนมะนาวนะครับอยู่ริมถนนสาย
หนองแวงบ้านดงเย็นหมู่สามนะครับที่บ้านดงเย็นตะบนโนนขวาง
อำเภอบ้านด่านจังหวัดบุรีรำเลือดเต็มหน้าแบบนี้
เพราะว่าถูกนายชายันขยันนามสกุลขยันนะนะครับ
หรือว่าบอยอายุสามสิบปีเป็นคนบุรีรำนี่แหละ
เอาโทรศัพท์มือถือทุบหน้าผากป้าแตกเลย
หลังเกิดเหตุญาติญาติรีบพาไปส่งโรงพยาบาลบ้านด่านนะครับ
เย็บไปสองเข็มแล้วก็ไปแจ้งความที่สภ.บ้านด่าน
เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้คุณผู้ชม
นางสมเพชรเล่าบอกว่าไอ้บอยเนี่ย
ไอ้บอมขี่มอไซค์มานี่ยิ้มได้แล้ว

มอไซค์สีอะไรป้าสีดำป้าจำได้ทะเบียนกรุงเทพ
เข้าไปในสวนจะไปขอซื้อมะนาว
ป้าบอกป้าไม่ขายลูกมันยังเล็กยังไม่มีน้ำ

ป้าเริ่มโมโหที่พูดไม่รู้เรื่องจังหวะนั้นไม่ทันระวังตัว
บอยมันใช้โทรศัพท์ทุบใส่หน้าผากป้าหนึ่งครั้ง
ก็เลยเอามีดที่อยู่ใกล้มือฟันไปแบบไม่คิดชีวิต
ไอ้บอยนะครับทิ้งรถวิ่งหนี
ยายก็เอาทำไมมันพูด
ยายก็ชักโมโหแล้วนะแต่ยายก็พยายามพูด
มันไม่มีก็ว่ามันไม่มีเนอะ

ยายพูดนานแล้วหลายคำแล้วนะ
ว่ามันไม่มีมันไม่มีลูกหรอกไปดู
ยายก็ว่าอย่างนี้ไปเก็บเอา
เท่านั้นแค่นั้นแหละเขาก็เอาโทรศัพท์มาตีหัวยาย
ยายก็จับหัวอย่างนี้พอเห็นเลือดยายก็โมโห
ยายก็ถีบเลย พอถีบเสร็จ

ทีนี้มันก็มาเอาโทรศัพท์ยายก็ลุกขึ้นไปจับเอามีด
ไล่มันมันก็วิ่งไป
ต่อมาต่อมาตำรวจสมภาพบ้านด่าน

เป็นคนอาชีพอะไรเนี่ยทำอาชีพอะไร
ผมกรีดยางเอากรีดยางแล้วมาซื้อมะนาวทำไม

อยากจะซื้อไปขายต่อหารายได้เสริม
แต่ป้าไม่ขายไงผมโมโหตอนนั้นไม่ได้ตั้งใจจะทำร้าย
ไม่ตั้งใจจะทำร้ายเอาโทรศัพท์ตีหัวป้า
หัวแตกเลยชั่ววูบ

ผมวิ่งหนีสุดชีวิตเลยนะ ผมว่าเห็นมาเต็มต้นเลยแกบอกว่าไม่มีครับครับ ผมก็เลยไปหัวร้อนมันก็เลยทำมันไปนะครับ คือเรามองว่าเจ้าของที่เราไปถามเนี่ยเขาโกหก ทั้งนั้นที่มีมะนาวเต็มต้น ครับ

นะครับในบอยก็กราบขอโทษเจ้าของสวนไปนะครับ
ที่ทำไปเพราะว่าไม่รู้จริง
ว่ามะนาวมันยังกระนี่เออโอเค
ลูกผู้ชายอย่างนี้ดีนะครับ
ทำผิดรับผิดไปกราบขอโทษนะ

ก็โดนแจ้งเขาหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นจนได้รับบาดเจ็บ

พี่เบิร์ตขายได้ดิ ลูกโตแล้ว ใช่